ไม่รู้ว่าจะมีคนเจ็บเนี่ยมากน้อยแค่ไหนประมาทแค่หนึ่งคัน ค่ะอ่า
ทำคันอื่นเดือดร้อนถึงสามคันด้วยกัน เกิดอะไรขึ้นไปดูครับ โอ้โฮ
ใครผิดใครถูกคุณผู้ชมลองดูฮะคุณขวัญคุณน้ำแข็งดูนะ
จังหวะนี้กระบะมาแล้วนะขวามาแล้วแต่ว่ารถตู้เหมือนกับตัดเลนมาไหมอะ
รถตู้เหมือนกับเขาอยู่ซ้ายก่อนแล้วเขาก็จะมาขวาเพื่อยูเทิร์นไหม
กำลังจะเลี้ยวขวาแต่ว่า คือคุณวิ่งซ้ายมาตลอดไง เออ ใช่ใช่
ในฝั่งของกระบะตู้ทึบเนี่ยนะฮะที่มีต่อแคปข้างหลังเนี่ย
เขาก็วิ่งตรงมาก็เลยพุ่งชนเข้าไปเนี่ยนะฮะโอ้ยของข้างหลังนี่คือ
เกือบจะร่วงตกลงมาเลยนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือมีรถยนต์พังเสียหายหลายคันเลยครับ
วงจรปิดจับภาพรถตู้สีขาวครับ ขับมาจากทางกรุงเทพมหานครอยู่เลนซ้ายสุดนะฮะ
แล้วพอมาถึงสี่แยกไฟแดงทรัพย์สมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
จากเลนซ้ายที่รถตู้ขับมาจู่ๆครับเหมือนเขาจะเปลี่ยนเลนจะเลี้ยวขวาตรงสี่แยกตรงจุดนี้
ทำให้กระบะซึ่งท้ายเนี่ยขนท่อร้อยสายไฟมาด้วยเขาวิ่งมาทางตรง
ก็เลยชนเข้าอย่างจังคือเบรกไม่อยู่ฮะ
พอชนตรงจุดนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ถลายไถไปแล้วไปชนกับรถที่เขาจอดติดไฟแดงตรงนี้อีกสองคันครับ
นี่นะฮะสองคันนี้คือถ้าเป็นผมขับอยู่นี่ผมเซ็งเลยนะ

แล้วคนขับเป็นอะไรมากหรือเปล่าในจังหวะนี้

ชนประสานเข้าไปเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปชนกับอีกคันหนึ่งเป็นอีกทอดหนึ่งด้วยครับ
คนเจ็บเนี่ยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงผู้โดยสารในรถกระบะขนท่อร้อยสายไฟหน่อยฮะ

ผมไม่ได้ไปพูดกับเขาผมเป็นคนติดรถอ๋อติดรถมา

ตรงมาเรื่อยๆอยู่ดีทาง รถตู้กลับรถมากระทันหัน

จากซ้ายแล้วลึกตัด

เขียวอยู่เนาะ ไฟเขียวอยู่ แล้วพอนี้ด้วยนี่เราก็เบรกไม่อยู่ ครับ ก็เกิด อ๋อครับ

เดี๋ยวเรียกตัวคนขับรถตู้สีขาวนั่นแหละฮะ

ถ้าฟังจากที่ตำรวจบอกนี่ก็คือ

เพราะว่าโดนแจ้งข้อหาขับรถประมาทครับ

แล้วก็จะแจ้งประสานประกันให้มาเคลียร์ค่าเสียหาย

เลี้ยวขวาคันเดียวทำเอาอีกสามคันเนี่ย

ทีแรกก็จะบอกเอ๊ะหรือว่ามันเลี้ยวขวาได้สองเลน

กันเมื่อกี้เอ๊ะหรือว่าเขาเลี้ยวขวาได้สองเลนหรือเปล่า